คอรมอสัญจรที่จังหวัดกระบี่เมื่อวานกับวันนี้นะฮะ
สิ่งที่น่าสนใจส่วนหนึ่งก็เรื่องการท่องเที่ยวนะ
แล้วก็เรื่องของวัฒนธรรมความงดงามอะไรต่างนะ
ใช่ค่ะทีนี้ไปดูวันนี้กันหน่อยดีไหมคะ
ซึ่งวันนี้นายกก็แต่งตัวเป็นผ้าลายพื้นเมืองของที่กระบี่ด้วยนะคะคุณผู้ชม
ไปดูกันหน่อยค่ะบรรยากาศวันนี้ทั้งนายกแล้วก็คอรมอเห็นไหม
คือหลายคนมองไปคอรมอลประชุมอะไรก็ว่ากันไป
แต่ว่าสองวันนี้เห็นเสื้อผ้าของคณะรัฐมนตรีสวย
และลายเหล่านี้มันแสดงออกถึงวัฒนธรรมที่งดงามของกระบี่เขาด้วยนะ
มีที่มาที่ไปด้วยนะคุณเตรียมการ
ไม่พูดถึงวาระเขาเหรอพูดถึงประเด็นเสื้อก่อนละกัน
เอาเสื้อก่อนเดี๋ยววาระตามมาเนี่ยนะคะ
เสื้อเนี่ยคือเป็นผ้าปาเต๊ะสีเหลืองลวดลายลมหายใจกระบี่ค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งลวดลายนี้เน้นพวกอัตลักษณ์ผ้าพื้นเมืองของกระบี่
จากพื้นถิ่นสู่ความทันสมัยนะ ครับ

ในผ้าเนี่ยจะเห็นเลยคือมันเป็นลายอะไรอะ
เป็นลายเส้นโค้งแสดงให้เห็นภูมิประเทศเป็นเขาเป็นเกลียวขึ้น
ลายเรือหัวโทงมันก็มีวิถีชีวิตของชาวเลสัญลักษณ์การท่องเที่ยวด้วย
ลายทางปาล์มก็เป็นสัญลักษณ์เกษตรปาล์มน้ำมันเป็นพืชเศรษฐกิจ
แล้วก็ลายหอยคือร่องรอยทางประวัติศาสตร์ของกระบี่
แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเล
ผมสนใจลายเสื้อนะอัตลักษณ์ของพื้นถิ่นเขานะฮะ
สวยจริงสวยจริง นะครับ ใช่ค่ะ
นายกก่อนจะประชุมวันนี้ได้เยี่ยมชมนิทัศกาล
กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันทั้งหกจังหวัดนะครับค่ะ
พร้อมกับพูดคุยกับเด็กนักเรียนที่มารอต้อนรับด้วย
เด็กแล้วก็นายกรัฐมนตรีได้ทำมินิฮาร์ดให้กันด้วยนะครับ
มาดูช่วงจังหวะมินิฮาร์ดกันหน่อยนะฮะ
ลูกรักลุงตู่มากๆนะคะ ผมจะเป็นกำลังใจให้ลุงตู่นะครับ ลุงตู่ก็จะเป็นกำลังใจให้เด็กๆและจะทำเพื่อเด็กๆเพื่ออนาคตของพวกเรานะลูกนะนะ
นะครับหลังจากนั้นนายกเป็นประธานการประชุม
การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันนะฮะ
ก็มีกระบี่ตรังพังงาภูเก็ตระนองและสตูนนะครับ
โดยในกลุ่มจังหวัดได้นำเสนอโครงการต่างหกโครงการ
ซึ่งนอกจากจะมีโครงการพัฒนาเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวแล้ว
ยังมีโครงการพัฒนาการประมงในอ่าวพังงาอย่างยั่งยืน
หรือว่าโครงการบ่อปลายักษ์และการส่งเสริมการเลี้ยงแพะด้วยนะครับ
แล้วก็หลังจากที่เมื่อวานนี้มีกลุ่มกระบี่ไม่ทนนัดเคลื่อนไหว
ชุมนุมต่อต้านนายกรัฐมนตรีและคอรมอลนะฮะ
ก็วันนี้ไม่พบกลุ่มเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่โดยรอบการจัดการประชุมแต่อย่างใดนะครับ
ที่จังหวัดกะบียังมีเรื่องฮือฮาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
บอกโอ้โหบอกกันปากต่อปากเลยเรื่องอะไรคุณ
เรื่องหลังคาสารหลักเมืองเนี่ยหน้าสารกลางจังหวัดหลังคามันทะลุ
คุณผู้ชมแล้วคือเขาบอกว่าเอ๊ะไม่รู้ผู้ว่าเห็นหรือเปล่า
เขาถือนะโบราณเขาถือแต่พอไปตรวจสอบดูเนี่ยคุณผู้ชม
คือไม่รู้หรอกว่าต้นเหตุมันมาจากอะไรแต่ว่ามันเกิดมาเนี่ย
ไม่ใช่ตอนที่นายกลงพื้นที่นะเกิดมาก่อนแล้ว
นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่เนี่ยแล้วก็หลังคาของศาลหลักเมืองเนี่ยพังเสียหายแบบนี้
ใช่นี่ตอนนี้เทศบาลทราบเรื่องแล้ว
ก็ลงมาดูพื้นที่แล้วเดี๋ยวซ่อมแซมต่อไปนะคะ